ไทยกับทางเวียดนามแย่งกันเป็นแชมป์กลุ่มสุดท้ายเนี่ย
เป็นเวียดนามที่เอาชนะไทยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์
แต่ว่าไทยก็ยังเข้ารอบในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาทีมไทยก็แพ้เวียดนามไปศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ซึ่งเวียดนามเองก่อนเกมนี้เนี่ยก็มีข่าวว่านักเตะติดโควิดเป็นสิบรายเลยนะครับ
แล้วก็ต้องเรียกนักเตะเสริมมาหกคนก็บินขึ้นเครื่องมา
เพื่อมาเล่นในเกมนี้เลยนะครับเป็นปัญหาโควิดที่หลายชาติต้องเจอ
แต่ว่าทีมไทยเนี่ยไม่เจอปัญหานี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ
นักเตะทุกคนนั้นไม่ติดโควิดกันเลยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยไทยก็จบด้วยรองแชมป์กลุ่มซี
แต่ว่ายังผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุด
ก็บอกนะครับว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีสำหรับทัพทีมชาติไทย
ในการเจอทีมเวียดนามรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
ที่อายุมากกว่าลูกทีมของเขาเล็กน้อย
บางคนก็ยังไม่เต็มสิบเจ็ดดีด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเล่นแบกอายุสู้กันสนุกเลย
แล้วก็โอกาสในช่วงครึ่งหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าครึ่งแรก
แต่ว่าจังหวะการจบเนี่ยมันมาได้ในช่วงสิบนาทีสุดท้าย

และบางจังหวะก็ยังคงเร่งกันมากเกินไป

แมชนี้ถือว่าเป็นการเตรียมทีมไปก่อน
เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยคาดว่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้อีก
หากไทยมีโอกาสเจอเวียดนามในเกมนัดชิงชนะเลิศ
หวังว่าจะเล่นได้แบบครึ่งหลังอีกครั้ง

หลังจากที่ก่อนหน้านี้จัดการแข่งขันมาแล้วสองครั้งในปี สองพันห้า
แล้วก็สองพันสิบเก้าไทยทำสถิติชนะห้าแล้วก็เสมอหนึ่งครับ
ส่วนโปรแกรมในรอบรองชนะเลิศก็พักไม่เยอะเลยนะครับ

ทีมไทยอันดับสองให้ดีที่สุดเนี่ยพบกับทางสปปลาวนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ